ดูอีกหนึ่งคลิปค่ะคุณผู้ชมบนท้องถนนเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
แต่ว่าเจ้าของคลิปซึ่งเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถบอกว่าแหมดูแล้วประมาทหวาดเสียวเหลือเกินนะคะ
แซงก็ไม่กล้าแซงจะเข้าใกล้ก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ
เป็นรถบรรทุกพ่วงคันนี้แหละค่ะขับสายไปสายมา
แล้วกลายเป็นคลิปนี้คุณผู้ชมดูคลิปเต็มกันค่ะ

นี่หยังกันแนวเนี่ย เฮ้ย ไทบ้านเขาก็เลยเดือดร้อนหมด ไอ้ เดือดร้อนก็ไม่ว่าถีบ
ครับอย่างนั้นอ๋อเออเอา
สรุปแล้วกูต้องมารอมึงใช่ไหม

คือกูต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเรื่องอย่างนี้เหรอนะ

โอ้ยผัวเมีย ก็สิไปช่วย ไป โอ้ ก็

แต่ถ้ารถพ่วงมันขึ้นได้กลัวมันเหยียบอะ

กูต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับพวกนี้เหรอ

เหยียบจริงวะเนี่ย อย่ามาเหยียบต่อหน้ากูนะเว้ยไม่กล้าไปวะไป
โอ้ย ก็บ่กล้าไปไง กูเขาบอกกล้าไป เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ไง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าของคลิปเนี่ยก็ตั้ง คำถามนะคะ เล่นอะไร
เราจะต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเรื่องอย่างนี้เหรอ
เขาเชื่อว่าในวงกลมสีแดงคนขี่มอเตอร์ไซค์คือฝั่งเมีย
คนขับรถบรรทุกเนี่ยคือผัวเขาอาจจะทะเลาะกันแล้วตีคู่กันมา
ฝั่งเมียเนี่ยพยายามบอกให้จอดแต่ไม่จอดนะคะ
ก็เลยขับหลบสายไปสายมาแบบนี้อันตรายมาก
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ